คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะขนแขนสแตนอัพแน่นอนนะคะ
หลายคนเห็นภาพแล้วอุ้ย อันนี้หนาว อัพแล้วอะ หนาวถูก
ไม่ปวดท้อง ค่ะแต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้
เขาบอกว่าประสบการณ์ตรงชวนขนหัวลุกชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
เธอเล่าให้ฟังค่ะผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
เอาเรื่องมาโพสต์บอกว่าไปทานหมูกระทะกับเพื่อน
เพื่อนสาวก็ไปด้วยกันที่ริมถนนจรรย์สนิทวงศ์
พอไปถึงเสร็จปุ๊บฉันเชื่อว่าหลายคนเป็น ค่ะ
ให้เพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อส่งให้แฟนดูรายงานฉันถึงแล้วนะอ่า
ปรากฏว่ารูปที่ถ่ายไปค่ะตอนแรกไม่ได้สังเกตไม่ได้เอกใจอะไร
พอสักพักหนึ่งกะจะส่งให้แฟนดูเพิ่งมาสังเกตเฮ้ย
คุณดูวงกลมสีแดงนะ เฮ้ยมันมีหน้าคนอะ มันคนหรือเปล่า
แต่หน้ามันหลอนอะดูดินี่ เออลักษณะคือตาถลนออกมา
คุณ เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยเพื่อนเอ่ยตัวเขาเอ่ย
ก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นนะ
แต่พอถ่ายปุ๊บมันกลายเป็นภาพนี้ค่ะเขาบอกว่าชาวเน็ตช่วยหน่อย
ช่วยกันดูหน่อยช่วยกันวิพากษ์หน่อยช่วยกันวิจารณ์หน่อย
มันคืออะไรมันเหมือนตาถลนถลนเหลือกเหมือนไม่ใช่คนอะนะ
ภาพความรู้สึกแรกที่มองนะ ค่ะคุณคุณมองแบบนี้
คุณรัชพรมองแบบไหน พูดยากอะคือดิฉันเป็นคน เขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่
คนเชื่ออะไรแบบนี้ยากมากคือจริงแล้วโอกาสเกิดแบบนี้มันมันก็
เป็นได้หลายสาเหตุอาจจะติดจริงก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นอะไรข้างหลังที่มันแบบ ค่ะ
คือเออเรอร์มันก็มี อาจจะมีจังหวะเป็นคนเดินผ่านพอดีหรือว่าถ้าตอนนั้นไม่มีคน
ก็อาจจะเป็นผ้าเป็นของเป็นหน้ากากสติ๊กเกอร์คือก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
นานาทัศนะนะชาวเน็ตว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาเรื่องราวที่เขาโพสต์เล่าใน เฟซบุ๊ก ก่อนค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำขณะที่ไปนั่งทานหมูกระทะริมถนนใหญ่ตรงซอยจรรย์สนิทวงศ์ ยี่สิบห้า
ซึ่งโต๊ะที่เธอนั่งตรงหัวมุมทางเลี้ยวเข้าซอยพอดีพอสั่งอาหารเสร็จก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกดส่งให้แฟนไม่ได้ทันสังเกต
พอจะพิมพ์ข้อความส่งหาแฟนลองกดจิ้มไปที่รูปถึงกับอุทานออกมาว่าเฮ้ยนั่นใคร มีใครยืนอยู่หรือไม่อย่างไร
แต่ตอนถ่ายนั้นไม่มีใครเดินมาเลยไม่มีใครยืนอยู่แน่ เออแต่น่ากลัว แต่น่ากลัวมาก แต่น่ากลัวนะ เออมันน่ากลัว มันเหมือนคนแบบตาเหลือกอะ
เธอก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์เล่าเรื่องราวให้ชาวเน็ตช่วยดูช่วยหาคำตอบกันหน่อยนะคะ
ทีนี้เธอบอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นหนึ่งเธอไม่ได้แต่งเรื่องสองไม่ได้คิดไปเองอันนี้ภาพไม่ได้มีการตัดต่อใดทั้งสิ้น
เป็นภาพจริงที่เพื่อนของเธอกดถ่ายให้นะคะ หลังจากเจอเรื่องนี้เธอบอกว่าเธอไปทำบุญแล้วนะเพื่อความสบายใจ
ไปทำบุญกรวดน้ำสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือให้กับสิ่งที่อยู่ด้านหลังเธอเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนกลัวผีหรอกนะแต่มีสัมผัสเรื่องของวิญญาณอะไรพวกเนี้ย
คนเสียชีวิตด้วยอันนี้ไงอาจจะเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็อยู่ตรงนั้นใช่นะคะอ่าอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
เรื่องแรกผ่านไปเรื่องที่สองมาค่ะ คุณดูนะ
อะไรอีกอะ กระสือ แสงสีแดงนั่นคืออะไร
เหมือนมากเออแสงสีแดงนั่นคืออะไรคุณ

เฮ้ยมัน คืออะไรอะอ๋อน่ะมันไปละ เออ มันมี ควันอยู่ดิ อ๋อพลุ ดิฉันว่าพลุ
ไม่มันมันมีหัวข้างบนเห็นไหมน่ะมันมีไส้ด้วย
สายพลูยาวไส้เส้ยอะไรคุณมองเห็นเหรอเนี่ย
แล้วมันก็ค่อยดับแต่มันค่อยดับไปเห็นป่ะ
คือถ้ามันเป็นกระสือมันจะต้องสว่างวาบไปเรื่อย
แต่เนี่ยมันมันมอด ดูคลิปลองลองดูลองดู
มันมอด เออ มันมีควันอยู่ดิ
เห็นไหมมีควันไม่ใช่ไส้ควัน
ควันไฟหยังกูบ่เคยเห็นแบบซี้จักเทื่อ
สู อ่านี่แหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นคลิปนี้แล้วก็
นานาจิตตังค์คุณแล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะคิด
มันเป็นเรื่องของการตีความหมาย บางคนก็ บอกว่า สู เลี้ยงเท่าใดแล้ว
มันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเป็น
กระสือบ้างเป็นวิญญาณบ้างมนุษย์ต่างดาวบ้าง
แตกต่างกันออกไปแต่บางคนก็พยายามที่จะใช้
ของวิทยาศาสตร์มาอธิบายว่ามันคืออะไร
คนอย่างดิฉันใช่ไหม ใช่คนอย่างคุณอะ
เหมือนกับคุณธวัชชัยเดชภูลก็เป็นคนที่ไปคอมเมนต์ภาพนี้เหมือนกัน
บอกว่าอันนี้มันคือดวงไฟที่เห็นคือพลุแฟร์
คล้ายกับการยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ
สักพักหนึ่งมันตกลงมาก็เลยกลายเป็นภาพนี้
หรืออาจจะมีคนไปยิงพลุ แฟนเล่น ก็ได้สูง แต้มเท่าไห
เพราะว่าอีสานก็จะเป็นเรื่องของดวงไฟกระสือแบบไฟแดง
เดี๋ยวนะกระสือนี่ไฟสีแดงหรือเขียวนะ